ยังคงเป็นบรรยากาศของกลุ่มคนที่ไม่พอใจการทำหน้าที่ของกรกตนะครับ
เขาตั้งเป้าไว้สักประมาณหนึ่งล้านรายชื่อด้วยกันนะครับนะฮะ

ธุรกิจก็บอกว่าถ้าการจัดตั้งรัฐบาลช้าแน่นอนครับ
กระทบกับเรื่องของความเชื่อมั่นจากนักลงทุนอย่างแน่นอน
วิชาการและงานวิจัยและผู้อำนวยการศูนย์พยากร
เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ก็บอกว่าการเมืองตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงศูนยากาศนะ
ยังก้ำกึ่งว่าอ้าวแล้วใครจะเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล

ถ้าดูโครงสร้างจากรัฐมนูลที่สวจะโหวตเลือกนายกได้ด้วยเนี่ย
ทำให้เห็นภาพนะว่านายกคนต่อไปเนี่ย
อาจจะเขาใช้คำว่าอาจจะเป็นพลเอกประยุทธ์คนเดิมนะฮะ
นอกจากนั้นก็ยังเชื่อว่าการเลือกตั้งอาจจะมีรัฐบาลผสมและยุบสภาเกิดขึ้นบ่อย
แต่ถ้าเกิดว่านโยบายชัดเจนและต่อเนื่องก็จะไม่กระทบกับภาพรวมของเศรษฐกิจมากนัก
และชื่อว่ายังคงเติบโตได้ใกล้กับกรอบใกล้เคียงกับปี สอง ปีที่ผ่านมานะฮะเห็นไหม
เอกชนเขายังมองแบบนั้นว่าสวคือตัวแปรสำคัญค่ะ
แล้วคงจะเลือกท่านประยุทธ์ขึ้นมานะครับ
ขณะที่ทางด้านของนางวรวรรณธาราภูมินะครับซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์
การจัดการกองทุนรวมบัวหลวงจำกัดก็แสดงความกังวลเหมือนกันบอกว่า
การเมืองเวลานี้อาจทำให้เกิดความเขาเรียกว่าเกิดเป็นเดสล็อกนะฮะ
จึงต้องจับตาดูว่าจะมีใครย้ายฝั่งไปฝั่งนั้นฝั่งนี้จะมีงูเห่าหรือเปล่า
มีตัวแปรชัดเจนก็คือพักภูมิใจไทย
มองมองในแง่ของการลงทุนเนี่ย
การที่มีรัฐบาลเสียงน้อยเกินไปก็มีผลกระทบกับเรื่องของการออกกฎหมาย
นะครับก็ทำให้มีความล่าช้าในการจัดตั้งรัฐบาลด้วยตอนนี้
ก็อาจจะส่งผลกระทบกับเรื่องของกำลังซื้อและความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติด้วยนะครับ
ด้านกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยนำโดยนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์นายอานนท์นำพานะคะ
เขาก็ร่วมกันจัดกิจกรรมล่ารายชื่อประชาชนเพื่อปลดกกตทั้งเจ็ดคนค่ะ
คุ้นหน้าคุ้นตากันดีจานิวนะคะ ครับ
ก็ไปจัดกันที่บริเวณทางเดินสกายวอล์กอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่เดิมที่ประจำของเขา
ไปอ่านแถลงการระบุด้วยนะคะถึงหลายๆพฤติกรรมในการจัดการเลือกตั้งที่สร้างความเคลือบแคลงสงสัย
พร้อมเรียกร้องให้กกตแสดงออกให้เป็นที่ประจักษ์ว่าไม่ได้ถูกครอบงำโดยคสชค่ะ
ขอให้เปิดเผยข้อมูลการเลือกตั้งรายหน่วยที่ไม่ถูกปรับแต่งตัวเลข
เอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายขั้นคั่วอำนาจไหนเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่อยากให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมคะจนเป็นข้ออ้างให้คอสชอยู่ต่อ
แต่หวังให้กรกตแก้ไขข้อผิดพลาดไม่ตกเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ
ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดเผยคะแนน ลงเสียงคะแนนเลือกตั้งทุกหน่วย ให้ประชาชนรับรู้รับทราบโดยทั่วกัน ภายในวันพรุ่งนี้ สิ่งที่กกตไม่ควรจะทำก็คือการปรับแต่งตัวเลขเพื่อให้เอื้อประโยชน์กับฝ่ายขั้วอำนาจใดขั้วอำนาจ
ด้านนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเปิดโต๊ะเหมือนกันนะคะ
ล่ารายชื่อถอดถอนกรกตที่ตลาดยิ่งเจริญค่ะ
มีประชาชนที่สัญจรไปมาร่วมลงชื่อเยอะด้วย
นายศรีสุวรรณบอกว่ากกตทำงานด้วยความไม่รอบคอบทำให้การจัดการเลือกตั้งเกิดปัญหา
และเตรียมที่จะนำรายชื่อประชาชนไปยื่นต่อปปชในสัปดาห์หน้าเพื่อจะให้พิจารณาถอดถอนกกตทั้งเจ็ดคนนะคะ
เขาบอกตอนนี้ยอดพุ่งไปแปดแสนแล้วนะ ไปเยอะมากแล้วเขาบอกว่าจะเอาให้ถึงล้าน นั่นสิฮะ เออ

ส่วนความเคลื่อนไหวของฝ่ายการเมืองครับนายธนกรวังบุญคงชนะนะฮะเป็นรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ
ก็พูดถึงความคืบหน้าในการรวบรวมเสียงข้างมากของเสียงสอสอ
ในการเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลก็ยืนยันว่าพักเนี่ยยังสามารถรวบรวมเสียงได้แน่นอน
โดยส่วนตัวเนี่ยก็มีโอกาสคุยแลกเปลี่ยนกันกับหัวหน้าพักการเมืองขนาดเล็กที่มีหนึ่งเสียงสองเสียง
ก็พบว่าทุกคนเห็นด้วยครับที่จะหนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัย

การแบบนี้ไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับพลเอกประยุทธ์เลยนะครับ
ด้านนางระดาวันวงศรีวงโฆษกภักดิ์เพื่อไทยก็บอกว่า
ผู้มีสิทธิ์ที่จะเลือกให้ใครมาบริหารบ้านเมืองก็คือประชาชนนี่
และพักเพื่อไทยเองก็ได้รับฉันธานุมัติจากประชาชน
ผ่านการเลือกสอสอของพักที่มากที่สุดถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดที่นั่ง
ทุกคนย่อมมองเห็นแล้วว่าประชาชนเลือกใครให้มาบริหารประเทศ
ดังนั้นผู้มีอำนาจและยังต้องการสืบทอดอำนาจ
จะหยุดเล่เหลี่ยมเอาเปรียบทางการเมือง
ขอให้ทุกฝ่ายกลับมาทำประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างแท้จริงจะดีสักกว่านะครับ
ขณะที่นายสาธิตวงหนองเตยว่าที่สอสอภักดิ์ประชาธิปัตย
บอกว่านอกจากเรื่องหัวหน้าพักลาออกที่ต้องเลือกกันใหม่อีก
เรื่องที่สำคัญก็คือทิศทางการเดินของพัก
ระหว่างร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์หรือเป็นฝ่ายค้านกับพักเพื่อไทยและอนาคตใหม่

โดยมีข้อตกลงภายในพักว่าสอสอที่ผ่านการเลือกตั้งจะเป็นผู้ตัดสินใจ
ร่วมกับกรรมการบริหารพักชุดใหม่

ว่าน่าจะหนุนให้มีการจัดตั้งรัฐบาลที่ทำงานแก้ปัญหาให้กับประชาชนให้ได้
และต้องดูแลประเทศจากคนที่คิดไม่ดีได้ด้วยนะครับ